คุณผู้ชมนี่น่าจะเป็นข่าวดีนะคะ

คุณตาอินปันวงคำนานอายุเจ็ดสิบปีเนี่ย
หายไปแกไปหามะม่วงแล้วก็หลงป่า
ตั้งแต่เช้าวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม
เมื่อวานนี้ช่วงเที่ยงเจอคุณตาแล้วค่ะคุณผู้ชม

กระท่อมบนภูเขาห่างจากหมู่บ้านไปห้ากิโล

อยู่บนภูเขาแล้วก็จะอยู่ในกระท่อมนั่นน่ะ

เดินเท้าไปแต่คุณผู้ชม

แต่คนที่ไปค้นหานี่ไม่เจอ
ตอนนั้นเชื่อว่าอะไรบังตาหรือเปล่า ผีบังตาเรื่องของอาถรรพ์ป่าอะไรแบบนี้นะคะแต่เอาล่ะสบายใจกันได้นะคะเจอคุณ
ค่ะในสภาพที่อิดโรยเลยนะคะเพราะว่าไม่ได้ทานอาหารมากี่วันแล้วอะ โอ้ยห้าหกวันแล้วอะเนี่ยคุณตาดูนะคะคนอายุเจ็ดสิบอะดอมพี่เบิร์ตไปอยู่บนนั้นน่ะนะคะ
ทั้งทหารฝ่ายปกครองชาวบ้าน
แล้วก็เจ้าหน้าที่ต่างหลายภาคส่วน

เมื่อวานนี้ปูพรมค้นหากันตั้งแต่เช้า

ไปเจอกันสักประมาณเที่ยงค่ะนี่ค่ะ คุณตานะคะโอ้พี่ทหารขอบคุณมากเลยนะคะที่ไปเจอ
แล้วรู้ไหมคะคุณตาเดินไม่ไหวนะตอนลงจากเขาใช้วิธีคือใช้เปรย์สนาม

โอ้ก็หายไปตั้งหกวันน่าจะอ่อนแรงอะเนาะ
ใช่ค่ะหายไปตั้งหกวันนะคะเจ้าหน้าที่ใช้เปรย์สนามลำเลียง
คุณตาอินปันลงมาจากภูเขาใช้เวลากว่าสองชั่วโมง

แล้วยังไงต่อก็ต้องส่งไปที่โรงพยาบาลแม่ทะของลำปาง
เพื่อตรวจสอบสภาพร่างกายกันหน่อยนะคะว่าคุณตาเนี่ย
สภาพร่างกายเป็นยังไงบ้างนะคะ
อย่างที่บอกไปคุณผู้ชมชาวบ้านในพื้นที่เอง
เขาเชื่อเรื่องของผีบังตาอาถรรพ์
เรื่องของอาถรรพ์เจ้าที่อะไรแบบนี้ค่ะ
เพราะว่าจริงแล้วคุณตาเองก็บอกว่าอยู่จุดนั้น
ครับ อืม โอ้ห้าวันแล้วนะ แต่ไม่มีใครเห็นไม่มีใครพบ
เอาล่ะก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะเจอคุณตาแล้ว